ในช่วงนี้นะคะมีการโพสต์คลิปต่างๆนะคะ
ยิ่งเป็นคลิปของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งด่านจับสกัดเนี่ย

แพร่หลายเลยล่ะหลายคนนี่มีหลายคลิปเลยทีเดียว
ได้สั่งแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์คลิปดังกล่าวแล้วนะคะ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นทำตามกฎหมายและไม่ได้มีการทำร้ายประชาชน
รวมถึงเชื่อว่าผู้ที่ถ่ายคลิปนั้นนะคะ
อาจจะเห็นเหตุการณ์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลกระจะจ่าง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยสั่งแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่โพสต์คลิปกล่าวหาว่า
ตำรวจนั้นทำร้ายประชาชน
ที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์และทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
หลังจากมีการแชร์คลิปภาพเหตุการณ์
ขณะที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตั้งด่านตรวจกวดกวดขันวินัยจราจรนะคะ
กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนทวีราชพักดี
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่ตั้งด่านตำรวจได้เรียกให้นายวสันต์สิทธิ์นุ่นนุ่นเสน
อายุ ยี่สิบสาม ปี พนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

และเดินเข้าไปบอกให้นายวสันสิทธิ์เนี่ยนำรถไปจอดข้างทาง
แต่นายวสันสิทธิ์ได้เร่งเครื่องขี่หลบหนีตำรวจค่ะ
จึงคว้าท้ายรถจนล้มลง
และรถนั้นลากไปประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ก่อนที่รถคันดังกล่าวจะล้มลงค่ะ
หลังจากตรวจค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะคะ
พบกับน้ำกระท่อมจำนวนสองขวด
หลังจากนั้นคนที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า

นำภาพวิดีโอไปโพสต์
จนสร้างความเสื่อมเสียให้กับตำรวจ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นค่ะ
พันตำรวจเอกไพฑูรย์กล่าวว่า

ขณะที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้น
ซึ่งไม่ใช่ภาพที่มีผู้นำไปโพสต์
และเห็นว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องแล้ว
แต่คลิปคนที่ไปโพสต์ในโลกโซเชียลนั้นคาดว่า
จะเป็นแค่ภาพเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ

ว่าสร้างความเสียหายและเสื่อมเสียชื่อเสียง

บางทีความจริงก็ถูกเปิดเผยในโลกออนไลน์

เพราะฉะนั้น ตรวจสอบให้ดีเช้า คม

ว่าใครสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้จริงหรือไม่จริง
เดี๋ยวรอติดตามได้เราก็จะมีสืบหา
แล้วก็ค้นหามาให้คุณผู้ชมดูว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ